คุณผู้ชมคะช่วงตอนนี้เนี่ยสิบโมงสิบเจ็ดนาที

ตอนเก้าโมงสิบนาทีท่านอธิบดีภูเวียงประคัมมิน
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยามีการแถลง
ถือว่าเป็นครั้งแรกของวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ไปฟังเสียงกัน

ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ คิดว่าจะไปท่องเที่ยวบริเวณชายฝั่งหรือ ผู้ที่ตากผลผลิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกมันอะไรต่างๆนะฮะก็คงต้องรีบเก็บ
แล้วก็ เก็บเก็บให้เรียบร้อยคงจะ ไม่สามารถที่จะตากให้มันโดนแดดได้สำหรับวันนี้นะครับ ภาคกลางเองไม่ว่าจะเป็นแถวกรุงเทพมหานครปริมณฑล นะครับ
ราชบุรี นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามเชิงเทราเหล่านี้
จะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับโดยจะทำให้มีฝนตก
เล็กน้อยถึงปานกลางได้ เกือบตลอดทั้งวันในวันนี้ครับ
ก็ อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องระมัดระวังก็คือทางฝั่งทะเลน้ำมัน
ซึ่งจะทำให้ มีคลื่นลมแรงขึ้นนะครับหลังจากที่พายุนี้ได้เคลื่อนลงไปนะ
โดยคลื่นจะสูงขึ้นไปถึง สามถึงห้า
เพราะฉะนั้นชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันนั้น ก็คงต้องงดเดินเรือต่อไปอีก
ธรรมชาติของ พายุที่ลงสู่น้ำสู่ทะเลเนี่ย
ส่วนใหญ่มักจะแรงขึ้นนะครับมักจะแรงขึ้นแต่ว่า จากการ คำนวณของทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ในระยะแรกอาจจะแรงขึ้นแต่พอเคลื่อนตัวขึ้นไปวันที่เจ็ดวันที่แปด
ที่จะสูงขึ้นไปเรามองแฟกต์ของการเคลื่อนตัว
อาจจะฉลับขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย
หรือเข้าใกล้บังคลาเทศมากขึ้น
ถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ย

อาจจะสลายตัวก่อนก็ได้
เทือกเขาฮิมาลัยนะอันนี้ก็เป็นไปได้ครับ
ลงทะเลแล้วแต่เขายังมีฤทธิ์อยู่นะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีการสะสมของน้ำอาจจะ
ดินโครนถล่มมีน้ำป่าไหลหลากในทิ้งท้ายมาเพราะฉะนั้น
ตรงนี้เนี่ยท่านอธิบดีก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับไปที่พักอาศัยให้อยู่ที่ที่อพยพก่อนรอ
การคลี่คลายกว่านี้ก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
หน่วยงานตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับ